คุณผู้ชมคะช่วงดึกเมื่อคืนนี้ค่ะที่ภูเก็ตมีคนร้ายเป็นผู้ชายคนนึงนะคะ
อยู่ดีก็ถือมีดไปเคาะประตูห้องของผู้หญิงที่อยู่ห้องข้าง
พยายามจะบุกเข้าไปในห้องของผู้หญิงคนนี้
เขาก็เลยแจ้งญาติแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยพอตำรวจไปช่วยเนี่ยนะ
คนร้ายคนนี้หันมาจะแทงตำรวจอืมคือแบบขึ้นคล่อมตำรวจจะกระหน่ำแทงตำรวจเลยอะ
ตำรวจก็เลยต้องยิงสวนไปนี่ค่ะคนร้ายเสียชีวิตนะคะ
กลางดึกเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะตำรวจสภเมืองภูเก็ตไปตรวจสอบเหตุการณ์นี้
แล้วก็วิสามันฆาตกรรมคนร้ายไป เหตุการณ์เกิดขึ้นในซอยห้องเหล่งอุทิศนะคะ
อำเภอเมืองภูเก็ตค่ะ นายเอกสิทธิ์เกษรอายุสามสิบสี่หรือในเจมส์
เป็นชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชใส่กางเกงขาสั้นลายดอกสีดำไม่ใส่เสื้อนะคะ
เสียชีวิตอยู่เนี่ยค่ะเพราะว่าถูกเจ้าหน้าที่ยิงสวนไป
กระสุนเข้าที่หายปลาร้าด้านซ้ายทะลุคอไปเลยนัดหนึ่ง
นอนเสียชีวิตอยู่ตรงนี้นะคะ นางสาวอมราเหลาสินอายุสามสิบปี
นายพงพัฒน์ชัยชนอายุยี่สิบเก้าปียืนอยู่ตรงนั้นค่ะ
ด้วยอาการที่ตกใจมากนะคะดาบตำรวจนิรุธบุญยรัฐอายุสามสิบแปดปี
ตำรวจสพเมืองภูเก็ตเป็นคนที่ยิงคนร้ายจนเสียชีวิตนะคะ
แล้วก็มีตำรวจโรงพักเดียวกันอยู่ในที่เกิดเหตุอีกนายหนึ่งคือสิบตำรวจโทวรัชยันใจเรืองอายุยี่สิบสอง
ในห้องพักของผู้ตายเนี่ยค่ะก็อยู่ตรงจุดเกิดเหตุนี่แหละ
มีอุปกรณ์การผลิตน้ำใบกระท่อมอยู่ด้วยก็เก็บไว้เป็นหลักฐานส่งศพไปชนะสูตรนะคะ
ทีนี้ค่ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเป็นแบบนี้เดี๋ยวเราทำเป็นภาพกราฟิกให้ดูนะคะ
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยค่ะนายเอกสิทธิ์ผู้ตายเขาอยู่ที่ห้องเช่าตรงนี้แหละ
อยู่ดีดีก็ไปเคาะประตูห้องของผู้หญิงคนนึงที่อยู่ติดกันพยายามจะบุกเข้าไปในห้อง
แต่ผู้หญิงคนนี้ไม่ยอมเปิดประตูแล้วก็โทรศัพท์ขอความช่วยเหลือจากนางสาวอำมาราและนายพงพัฒน์
พี่สาวกับแฟนของพี่สาวอะค่ะ นางสาวอำมารากับแฟนก็มา
คนร้ายถือมีดอยู่หน้าห้องของน้องสาวอะ ก็พยายามจะใช้อาวุธมีดไล่ทำร้ายด้วยนะคะ
มีดไปโดนท้องของนางสาวอำมาราได้รับบาดเจ็บเขาก็เลยรีบแจ้งตำรวจ
พอตำรวจไปถึงค่ะดาบตำรวจนิรุธกับสิบตำรวจโท
วรัชยันสายตรวจสภ.เมืองภูเก็ต ก็พยายามไปควบคุมตัวในเอกสิทธิ์นะคะ
แต่นายเอกสิทธิ์เอามีดไล่แทงตำรวจเลยนะคุณผู้ชมครับ
เอามีดไล่แทงตำรวจทั้งสองนายอะตำรวจเขาใช้กระบองก่อนนะคะ
เบื้องต้นป้องกันตัว แต่นายเอกสิทธิ์ต่อสู้ขัดขืน
ดาบตำรวจนิรุธถูกมีดฟันคอเลยนะคะแล้วก็ล้มลงไปเนี่ยค่ะ
ตามภาพกราฟิก นายเอกสิทธิ์คนร้ายคร่อมดาบตำรวจนิรุธเลย
แล้วก็จะเอามีดจ้วงแทงดาบตำรวจนิรุธ ดาบตำรวจนิรุธก็เลยตัดสินใจยิงสวนออกไปหนึ่งนัด
กระสุนเข้าคอนะคะเนี่ยคนร้ายก็เลยเสียชีวิตตรงนั้นเลย
จากการตรวจสอบสภาพศพคนร้ายเนี่ยถูกยิงเขาที่หายปลาร้าทะลุคอนะคะ ดาบตำรวจนิรุธ
ถูกคนร้ายแทงได้รับบาดเจ็บเย็บไปแปดเข็มยืนยันว่าพยายามสั่งให้คนร้ายหยุดและวางมีดแล้ว
คนร้ายไม่หยุดก็เลยต้องตัดสินใจยิงปืนสวนไปเพราะคนร้ายจ้วงแทงค่ะ

ลงจากรถแล้วก็กระบอง
ตีเขาไปที่คนร้ายแต่ก็ยังไม่อยู่
แล้วก็เขาก็ วิ่งเข้ามาช่วงเข้าที่
ผมอารมณ์ลงเขาก็ มีดเข้าไปจ้วง
ก็ใช้อาวุธปืน ยิงเข้าไปหนึ่งนัด
ทีมข่าวของเราก็เลยไปที่บ้านของผู้ตายนะคะ
ตามที่อยู่ในบัตรของประชาชนนะคะ
อยู่ในซอยวงพิสารตำบลโพเสด็จอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช
ก็ไม่มีคนอยู่พ่อกับแม่ของผู้ตายเขาแยกทางการขายบ้านให้คนอื่นไปแล้ว
แต่ว่าทางแม่ของผู้ตายเนี่ยค่ะทีมข่าวของเรารู้มาว่า
เป็นลูกจ้างร้านขายขนมในตัวเมืองนครศรีธรรมราช
นางสาวจริยาเกษรอายุห้าสิบนะคะ
แม่ก็บอกว่าพ่อกับแม่เลิกทางกัน
พ่อของผู้ตายเนี่ยก็ไปบวชเป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่วัดโยธาราม
ส่วนตัวลูกชายเนี่ยทำงานอยู่ที่ภูเก็ตยี่สิบปีแล้วไม่ค่อยกลับบ้าน
ลูกชายเนี่ยเลิกกับภรรยาค่ะ
มีอาการเครียดแล้วก็ป่วยเป็นโรคซึมเศร้ามาตลอดพยายามรักษาตัวมาตลอด
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงไปก่อเหตุนี้จนถูกตำรวจวิสามันนะคะ
หลังเกิดเหตุครอบครัวเสียใจมากค่ะแล้วก็พ่อเองที่ตอนนี้เป็นเจ้าอาวาสอยู่
ก็ไปรับศพลูกชายที่ภูเก็ตนะคะนำกลับมาบำเพ็ญกุศลที่วัดโยธาราม
ทางตำรวจก็เลยบอกว่าคดีนี้ต้องแบ่งออกเป็นสี่คดี
คดีพยายามชิงทรัพย์สองพยายามฆ่าเจ้าพนักงาน
ก็คือคดีวิสามันฆาตกรรมที่ตำรวจเองเขาตกเป็นผู้ต้องหานะคะ
รวมไปถึงคดีที่เกี่ยวข้องกับการชนะสูตรพลิกศพด้วย
แต่ว่าประวัติของนายเอกสิทธิ์ผู้ตายเนี่ยค่ะเคยถูกจับข้อหาครอบครองยาเสพติด
ในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชตั้งแต่ปี สองพันห้า
เคยถูกจับข้อหาครอบครองปืนในพื้นที่สพวิชิตจังหวัดภูเก็ต
เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ด้วยนะคะ
ก็คาดว่าที่ไปเคาะประตูห้องผู้หญิงข้างอาจจะแบบไปชิงทรัพย์เนี่ย
ตั้งใจจะแบบไปเอาของเขา ครับ